เหล่านี้กันดีกว่าเขาบอกว่าไม่ได้ว่ามีแค่หมากับแมวนะ
ที่ชอบให้คนเกาคางแต่เจ้าตัวนี้ก็ชอบเหมือนกันนะ

สรุปเป็นไก่จริงหรือเปล่า

เห็นไหมคือน้องอะคงฟินแหละเวลามีคนเกาค้าง
น้องไก่ตัวนี้มีชื่อด้วยนะ ว่า

เดี๋ยวนะเป็นไก่ชน

แล้วชื่อว่า ไอ้หัวแตก

ชื่อไม่เป็นมงคลเลย
มันก็คงเคยหัวแตกมาแหละดิฉันว่าใช่ไหม

เป็นไก่ชนสายพันธุ์หนองเสือของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ไก่หนองเสือนะคะ

ตั้งอยู่ที่หมู่สามตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีนี่เอง

ซึ่งนิสัยของเจ้าหัวแตกเนี่ยนะ
จะแปลกกว่าไก่ชนตัวอื่นมาก
ปกตินิสัยของไก่ชนทั่วไปก็คือ
จะไม่ยอมเข้าไปใกล้กับคน

มันชอบการมาคลอเคลียร์กับคนมากเลย
ชอบอยู่ใกล้คนชอบให้คนมาเกาคางให้
เนี่ยค่ะเนี่ยชอบมาวนเวียนอยู่ใกล้คนอย่างนี้

คือพี่เขาจะดีดนิ้วเขาก็เรียกกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
มันเดินเข้าหาแล้วก็มาให้คอเคลียร์อย่างนี้เลย
เกาคางเกาคางมารูปหัวรูปหัวอย่างนี้นะคะ

ก็เลยทำให้คนที่เข้ามาแบบเอ็นดูมันอะเนาะ

ไม่เคยเห็นไก่แบบเชื่องแบบนี้นะคะ
แล้วนอกจากศูนย์อนุรักษ์พันธ์ไก่น้องเสือซุ้มมังกรพยักษ์
จะเปิดให้คนเข้ามาสามารถชมความสวยงามของไก่ชนของเขาได้แล้ว
เขายังมีการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงไก่ชน
ให้มีราคาที่ดีขึ้นอีกด้วยนะคะ
ใครอยากรู้เทคนิคในการเลี้ยงไก่ชนเนาะ

ชื่อว่าซุ้มมังกรพยักษ์
แต่เจ้าไก่ตัวนี้ ไอ้หัวแตก คือพี่ครับ ชื่อซุ้มพี่อย่างเท่เลยครับพร้อมจะ ชื่อว่า
ไปชนแล้วล่ะ จัก มังกรพยักษ์
มังกรพยักษ์เจ้าไก่ตัวนี้ ไอ้หัวแตก มันมัน มันจะมันจะสู้ใครได้อะตัวเนี้ย
ก็ใหญ่ฟัดไอ้หัวแตก
เป็นหนังเรื่องใหม่

เออไอ้หัวแตกมันไม่ไหวจริงนะชื่อแต่มันน่ารัก